คุณผู้ชมคะเช้าข่าวชัดโซเชียลเช้าวันนี้นะคะ
ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนจัดขึ้น
นั่นก็คืองานนวัตสินไทยเทิดไทยองค์ราชินีจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับภายในงานนี้ฉันลองเปิดดูนะน่าสนใจมาก
มีชวนชมช็อปชิมแชะและแชร์มีอะไรบ้าง
เช้าวันนี้คุยกันหน่อยนะคะกับคุณพันวิลาศแพรพ่วง
ผู้จัดการสายงานการตลาดศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ
ระหว่างประเทศองค์การมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูสิ่งของที่นำมาโชว์ภายในงานด้วยนะคะ
แต่อยากจะรู้จริงค่ะชวนชมช็อปชิมแชร์และแชะและแชร์

กิจกรรมมากมายเลยนะคะ จริงๆเราอยากจะเชิญชวนให้ทุกคน
พระองค์ท่านครบ แปดสิบสี่ พรรษา เจ็ด รอบนะคะ
ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนซึ่งเป็นลูกของคุณแม่
แล้วก็เป็นลูกของสมเด็จท่านเนี่ย
มาช่วยกันเทิดพระเกียรติท่านนะคะ
และภายในงานนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เราจัดกิจกรรมหลากหลายนะคะ
ที่เมื่อกี้ที่ถามก็คือตั้งแต่ชวน
เนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนคุณแม่ให้ให้ลูกๆพาเชิญชวนคุณแม่เนี่ย
มาเที่ยวงานมาทำเวิร์กช็อปกับงานของครูช่าง

แล้วก็เชิญคุณแม่มาเดินออกกำลัง วิ่งเทิดไทยองค์ราชินีในวันที่เจ็ดนะคะ ค่ะ
สวมเสื้อสีฟ้าพาแม่เที่ยว
ค่ะเป็นธีมปีนี้นะคะในเรื่องของการสวมเสื้อ
บอกรักแม่สวมเสื้อฟ้าพาแม่เที่ยว
ค่ะ เราไปชมมีอะไรให้เราชมบ้างคะ
มีมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิทัศกาลหลากหลายนะคะ
โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยเราได้ร่วมมือกับการทำงานบูรณาการของกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ซึ่งแต่ละกรมจะมีนิทัศกาลมาจัดแสดงภายในงานนะคะ
แล้วก็จะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ มีการจัดแสดงงานของศิลป์ของครูช่างของครูศิลป์ค่ะ
ซึ่งจะเป็นครูงานผลงานที่ของครูศิลป์ครูช่างที่ชนะเลิศในปีนี้นะคะ
อยากจะเชิญชวนมาให้ดูว่าฝีมือการทำงานหัตกรรมของครูช่างที่มีฝีมือที่ล้ำเลิศ
และคนไทยทุกคนเนี่ยควรจะต้องร่วมกันรักษารณรงค์เอาไว้มาให้กำลังใจครูนะคะ
มาดูผลงานของครูได้นะคะภายในงาน
แล้วก็จะมีในเรื่องของการกิจกรรมไฮไลท์นะคะ
ก็คือในเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตทุกๆวันนะคะ จะเป็นดารามากมายนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเอ่องานเป็น musical play นะคะกับดอก อืม
พระนามในทุกๆวันซึ่งคุณฟอร์ดกายูนเสนเนี่ยเป็นคนเรียบเรียงเพลงให้ก็จะมีการแสดงทุกคืนนะคะ
ตั้งแต่หกโมงถึงทุ่มและทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันนะคะ
ค่ะชมคอนเสิร์ตเนี่ยมีคุณจักรจันทร์อคัมซิริสามสิงหาคม
คุณสแตมสี่สิงหาคมน้องฮั่นนะคะห้าสิงหาคม
กระแตกระต่ายอาสยาม หก สิงหาคม ก้องห้วยไร่ เจ็ด สิงหาคมคือทุกวันเลย
วันวันละหนึ่งท่านใช่ค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ อยากจะเชิญชวนกันมา
เพราะว่ากิจกรรมตอนเย็นเนี่ยอากาศดีอากาศสบายไม่ร้อนนะคะ
มหัศจรรย์ดอกไม้แห่งราชินีตรการตาดอกไม้เรืองแสง
ค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้ซึ่งเป็นดอกไม้นามาพิไทยนะคะ
ได้ค่ะมีของมากมายเลยนะคะเป็นงานทั้งหัตถกรรมที่เป็นของครูศิลป์ครูช่าง

นะคะ ซึ่งเป็น เกี่ยวกับ สวยมาก นะคะได้เห็น ใกล้ๆแล้ว
พุทธประวัติของพระพระพุทธเจ้านะคะ
อันนี้ก็เป็นงานฝีมือซึ่งทำยากมากนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น เรือแกะแกะสลักไม้ฉลอมนะคะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นมนตบแกะสลักแต่ว่าประดับด้วยทองนะคะ
อันนี้ก็จะให้เห็นว่าฝีมือของครูช่างของครู ศิลป์ของเรา ค่ะ
วิจิตรขนาดไหนก็อยากจะให้มาดูกัน

มาช่วยกันสืบสานงานหัตถกรรมดีๆของ เรา อืม ค่ะ

ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องทองสุโขทัยนะคะ สวยมากเลย
ซึ่งวิจิตรมากอันนี้ก็ทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วว่า
งานฝีมืองานเครื่องประดับอัญมณีของไทยเนี่ย
เราไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร
หรือแม้กระทั่งจะเป็นงานจักสานนะคะ
อันจะเป็นจะเป็นเสือกกซึ่งธรรมดาแล้ว
เราจะเห็นเป็นงานจักษานทั่วไป
แต่อันนี้เขาเอามาทำมาประยุกต์นะคะ
ในการทำเป็น กระเป๋า นะคะ ก็ดู ร่วมสมัยมาก กระเป๋าค่ะสวยนะ คะอืม
หรือแม้กระทั่ง จะพาคุณแม่มาช็อป เสื้อผ้านะคะ ออกแบบสวย มาก ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผ้าย้อมครามนะคะ
เราจะมีสินค้าหลากหลายทุกประเภทนะคะเครื่อง
เงินเครื่องทอง งานผ้างานจักสาน

ภายในงานจะมีเป็นงานของครูช่างครูศิลป

ในการรวมครูช่างครูศิลป์และผลงาน
ประมาณ สามร้อย คูหานะคะภายในงาน ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นใกล้จริงค่ะ
โอ้โหเนื้อ ผ้าและ ลวดลาย ค่ะ อันนี้ จะเป็นเอกลักษณ์เป็นเทคนิคใน การทอ

ใครอยากจะเห็นเนี่ยต้องมาดูมาจับมาต้องภายในงานเลย
และได้พูดคุยกับครูโดยตรงเลยนะคะ

มีอาหารและก็ของอร่อยนะคะ
ทั่วประเทศนะคะจากสมาชิกของกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของธงฟ้านะคะ

หรือว่าจะเป็นในเรื่องของใครที่สนใจในเรื่องของ

อยากจะซื้อเอาไปใช้ที่บ้านก็มีขาย
มีข้าวมีน้ำมีของอุปโภคบริโภค
จากกระทรวงพาณิชย์ที่มาร่วมงานภายในกับเรานะคะ
แล้วก็จะมีอาหารเด่นของอายุทยานะคะมากมาย
ก็มาทั้งวันตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ

มีของให้เที่ยวให้ชมทั้งวันนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะคะเวลาไปเที่ยวงานเนี่ยจะต้องถ่ายรูป
แล้วก็ต้องแชร์ในโลกโซเชียล

เราจะมีจุดที่เป็นดอกไม้พระนามเนี่ยค่ะ
ไฮไลท์ให้เป็นจุดถ่ายภาพนะคะ
ริมสระพญานาคของเราสวยงามมาก

แล้วก็พาคุณแม่มาเที่ยวอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
ขอเชิญชวนเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวัง
อยากจะให้พูดถึงเรื่องของการวิ่งด้วยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคนนิยมมาก นะคะคนนิยมมากใช่ค่ะ

ในวันเช้าวันที่เจ็ดนะคะตั้งแต่หกโมงเช้า
ใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียน
และเข้ามาร่วมงานภายในงานของเราได้นะคะ
เราจะวิ่งอยู่ไม่ไกลมากจาก

บางไทรประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลนะคะ
ก็เชิญชวนเลยค่ะในวันที่วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม

ได้ ค่ะสมัครหน้า งานได้ ได้ค่ะใช่ สำหรับการเดิน วิ่งใช่ไหมคะ ค่ะ
แบบนี้ขออนุญาตให้เชิญชวนปิดท้ายหน่อยดีไหมคะ
จะไปร่วมงานกันได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
สถานที่คือตรงไหนนะคะ ได้ค่ะค่ะ
งานเทศกาลนวเอ่อนวัตศิลป์ไทยเทิดไทยองค์ราชินีในครั้งนี้นะคะ

องค์การมหาชนเราจัดระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด สิงหาคม
ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง สอง ทุ่มนะคะ
ใครที่สนใจไปไม่ไกลเลยค่ะ

เราอยู่ติดกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ
จากเมืองทองไปประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ
อยากจะให้พาคุณแม่นะคะแล้วพาครอบครัวทุกคนนะคะ
มา ชวนชมชิมช็อปแชะแชร์นะคะที่ภายในงาน

มีอาหารอร่อยมีของให้ชมอากาศเย็นนะคะไม่ร้อน
แล้วก็มีจุดถ่ายภาพที่สามารถที่จะมาร่วมถ่ายกันเป็นครอบครัวได้

มิ้วเองเนี่ยเคยไปต้องบอกเลยว่าเดินทางไปง่ายมาก

ไม่อยากจะให้พลาดจริงของที่นำมาโชว์ในรายการ

แล้วอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นใกล้ได้สัมผัสของจริง

ส่วนวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณพันวิลาศแพรพ่วงผู้จัดการ
สายงานการตลาดศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ

ที่มาให้ข้อมูลสำหรับการจัดงานที่น่าสนใจงานนี้นะคะ

ได้ค่ะยินดีนะคะเชิญชัวร์นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ